คุณผู้ชมคะเรายังเกาะติดเรื่องสถานการณ์น้ำอยู่นะคะ
ใครอยู่ที่พื้นที่ไหนน้ำในบ้านท่านเป็นยังไงบ้าง

เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์น้ำ
เป็นน้ำป่าไหลทะลักมาเลยที่บุรีรำ
แล้วไหลมาเร็วไหลมาแรงแบบนี้ค่ะ ครับ

ท่วมเป็นที่เรียบร้อยจ้า บ้านยายแป้ บ้านยายละอองดาวจ้า ฮะ มอไซค์คันนั้นจะล้มแล้วน่ะน่ะ
โอ้โห มาแบบนี้คุณผู้ชมได้ยินเสียงในคลิปใช่ไหม

ที่ไหลฝ่าผ่ากลางหมู่บ้านปลื้มพัฒนามา

นี่อยู่ที่ตำบลโคกม่วงอำเภอประคำที่บุรีรัมย์นะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้

น้ำเนี่ยทะลักเข้าไปท่วมบ้านเรือนชาวบ้าน
โอ้ยร้านค้าต่างนี่เกือบห้าสิบหลังนะ

แล้วบางคันเนี่ยนะโดนพัดไปกับกระแสน้ำ
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลย
บอกไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยอะ
ทางสมาคมกู้ภัยตำรวจทางหลวงบุรีรำเนี่ย

เพราะว่ากลัวน้ำจะไปทะลักเข้าท่วมบ้านชาวบ้าน
แล้วก็ช่วยขนของขึ้นที่สูง
ให้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะคะ
อันนี้ให้คุณผู้ชมดูก่อน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่คือที่บุรีรำ

น้ำป่าเนี่ยไหลหลากลงมาจากดอยต่าง

นี่คือน้ำที่ไหลมาจากดอย
ที่มีศูนย์อภิบาลสัตว์และอนุรักษ์ช้างแม่แตงอยู่

หมาอีกหกร้อยกว่าตัวแมวอีก หนึ่งพันห้าร้อย กว่าตัว ต้องอพยพทั้งช้าง ควาย หมาแมวเนี่ยไปอยู่บนดอย เพราะว่าน้ำท่วมแบบเต็มพื้นที่ สี่ร้อย กว่าไร่ตรงนี้อะค่ะ แล้วน้ำเนี่ย
รีสอร์ทหลายหลังริมน้ำเนี่ยไหลลงมาแบบน่ากลัวมาก
สะพานแขวนของชาวบ้านที่สัญจรไปมาก็ได้รับความเสียหาย
ไปคุยกับประธานอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อม
บอกว่าปีนี้น้ำแบบเยอะมาก
เยอะแบบไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนเลยแต่ว่าโชคดีไง
อันนี้นี่สะพานข้ามแม่น้ำคุณดูสินั่นน่ะ

จริงตรงนี้น้ำตื้นมากเลยนะเพราะเขาจะมีการร่องแพร่กัน
แต่ ว่า เออแล้วก็ดู ช้างข้างข้างข้างตลิ่งอะ แล้วดูสิ
แต่ว่าพอน้ำมันมาเร็วมาแรงแบบนี้คุณผู้ชมไม่ไหวจริง
ถึงแม้ว่าเมื่อก่อนน้ำจะเคยตื้นมากก็ตาม

ทางด้านประธานบอกว่าโชคดีที่ย้ายสัตว์ออกมาก่อนได้ทัน

เช่นเดียวกันกับทางด้านของสุโขทัยครับ
ปริมาณน้ำในแม่น้ำยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะ
นี่ทำให้น้ำล้นตลิ่งทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนนะครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ตำบลปากแควร์ก็สูงกว่าหนึ่งเมตรแล้ว
กำแพงบ้านของชาวบ้านก็พัง
ชาวบ้านก็ต้องได้รับการอบพยพออกมานะฮะ
แล้วก็มีการขนของเอาไว้นะฮะ
ชาวบ้านก็หนีขึ้นไปอยู่ชั้นสองของบ้านเพื่อความปลอดภัย
กู้ภัยบางแก้วสุโขทัยต้องลุยกระแสน้ำ
ไปช่วยคุณตาคนนี้คุณตาสำรานครับ
แกเนี่ยนะฮะอายุแปดสิบหกปีแล้ว
มีโรคประจำตัวด้วยติดอยู่ในบ้านออกมาไม่ได้
ต้องใช้เชือกผูกติดกับเสาไฟค่อย
นำตัวคุณตาและคนในครอบครัวทั้งหมดอีกสามคน
ออกมาอย่างทุลักทุเลแต่ว่าก็ปลอดภัยแล้วนะครับ
นี่ขี่หลังกันเลยทีเดียวเชียว ใช่เพชรบูรณ์นะ

ชาวบ้านก็ต้องเก็บกวาดต้องทำความสะอาดค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวดูหน่อยนี่เห็นไหมน้ำลดลงมาแล้ว
ก่อนหน้านี้จุดตรงนี้เนี่ยน้ำสูงนะคะ
แล้วเขาก็มีการเอาอุปกรณ์จับปลาเนี่ยออกมาจับปลาไปขาย
เอาไปประกอบอาหารอย่างชาวบ้านที่อำเภอวิเชียรบุรีเนี่ย
เอาแหมาหวานหาปลาหวานครั้งเดียวได้ปลาเพียบเลย
นี่นี่ตอนหวานแหมาเนี่ยนะคะ
พอยกขึ้นมาเท่านั้นแหละโอ้โหได้หลายตัวกินกันอิ่มเลย
ซึ่งชาวบ้านที่หมู่หกตำบลศรีเทพที่อำเภอศรีเทพนี่นะคะ
เขาก็เห็นแบบว่าจังหวะนี้ใช่ไหม
เอารถออกมาล้างแล้วก็เปิดเพลงเล่นน้ำกันแบบสนุกสนาน
คือเขาบอกว่าที่ผ่านมาเจอกับน้ำท่วมมาหลายวันแล้วก็เครียด
พอสถานการณ์เริ่มดีขึ้นชาวบ้านก็เริ่มมีรอยยิ้มนะคะ
แล้วนี่คุณผู้ชมบางคนจะบอกว่าโอ๊ยไอ้หนูเอ้ยมาว่ายน้ำเล่นแบบนี้
นี่คือมีมีพ่อแม่ดูแลอยู่นะ
เออมีพ่อแม่ดูแลอยู่อย่างใกล้ชิด

นึกว่ามันเล่นได้สนุกสนานแต่ว่าระวังกันด้วยแล้วกันนะครับ